คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ข่าวเศร้าข่าวนี้ค่ะ
เมื่อที่ผ่านมาค่ะเป็นการสวดอภิธรรมค่ะ
ในคืนที่สองแล้วนั่นเองค่ะ
ก็ยังมีพี่น้องนะคะ เพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะ
ร่วมแสดงความเสียใจกันมากมายเลย

ลูกชายของนักร้องผู้ล่วงลับค่ะ
ที่เป็นประเด็นดราม่ากันในวันแรกนะคะที่คุณโจเสียชีวิต
โดยคุณปู่สำริทน้องไอซ์แล้วก็คุณแม่น้ำนันทิยานะคะ
เปิดใจพร้อมกันเลยค่ะว่าได้เคลียร์กันเข้าใจดีแล้ว
ด้านอดีตภรรยาบอกไม่ได้มีเจตนาจะสร้างกระแส
ลูกชายมาร่วมรดน้ำศพวันแรก
อีกทั้งยังเข้าใจด้วยนะคะถึงอดีตสามีค่ะ
ที่ไม่ได้เปิดตัวตนกับลูกชาย
ส่วนไอซ์นะคะรับว่ารู้สึกผิด
ที่ไม่ได้มาดูใจพ่อเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

เมื่อกี้ปรับความเข้าใจอะไรกันยังไงกันบ้างคะ ก็คือก็รับอะไรต่ออะไรก็รับ

ความไม่เข้าใจยังไงกันบ้าง พี่มาขอโทษแทนลูกนิดนึง

และกระแสสังคมทำให้ปู่กับย่าเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เพราะพี่ก็ถือว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใครในเรื่องราวตรงนี้

ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าลูกไม่มีตัวตน
เขาก็ไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรกันปกติ
ถ้าพี่หวังผลประโยชน์พี่ออกตอนโจออกอัลบั้มครั้งแรกไม่ดีกว่าเหรอคะ
ตอนนั้นพี่ยังสาวด้วยออกภาพคงจะดีกว่านี้นะ
คือตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาก

ก็เลยคิดว่าไม่ไม่เป็นอะไรมากครับ
พอมารู้ข่าวอีกทีตอนเช้าก็เสียแล้วก็เลยรีบมา
เสียดายครับเสียดายโอกาสที่ได้เจอพ่อครั้งสุดท้ายครับ
ได้ไปคุยไปเคลียร์กับพี่ตะหรือยังคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
ขอโทษที่มามาช้าครับ
นี่แหละนะคะ จะเสพข่าวอะไรก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ

แล้วก็ออกมาบอกพี่สื่อมวลชนกันแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็ทางคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ย

ยังไปมาหาสู่กันอยู่นั่นเองค่ะ
มาที่ด้านคุณปราบปราบปะตนค่ะ
กับคุณตะวินระวีนะคะหรือว่าตะบอยสเกาค่ะ
ว่าไม่ติดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
พร้อมยืนยันว่าได้บอกเรื่องการเสียชีวิตของเพื่อนกับไอซ์แล้วนะคะ

คนที่พาไอซ์มาเคารพศพคุณโจค่ะ
ซึ่งเรื่องที่ไลฟ์เฟซบุ๊กในงานศพนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ
น้องมันอาจจะช็อกมันก็เลยอาจไม่ไม่
มันขอไปตั้งสติอะไรก็ได้มันอาจจะเป็นงั้น
วันนี้ที่มันมามันอาจจะโอเคก็ได้นะ
พ่อเขาไม่มีอะไรแล้วแล้วมันก็มันมัน
ก็จบไปมันก็คือหลานเราดากอนอะไรเนี่ย

เราเห็นว่ามันไลค์อย่างนั้นจริงอยู่
ถ้าผมเห็นอยู่แล้วมันยังอยู่ต่อหน้าผมไง
ผมคงไม่ต่างกับตะ

ตอนนี้โจมันไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่มีสมบัติมหาศาลอะไร
มันไม่ได้มีอะไรมันมีแค่ความน่ารักของมันที่ที่เพื่อนพี่น้องได้เห็นกันอยู่มันเป็น
หลายคนก็เลยตกใจว่าเออเป็นใครอยู่ดีนะคะ

แต่ว่าล่าสุดนี้คุณแม่ก็มาด้วยค่ะ
เรื่องราวในอดีตมันก็เป็นเหตุผลของคนแต่ละคนนะคะ

น้องเรียนจบแล้วนะคะแล้วก็เตรียมตัวที่จะตั้งรากฐานที่กรุงเทพนั่นแหละ
ความใฝ่ฝันคืออยากจะซื้อบ้านให้คุณแม่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ